ข่าวแรกที่จะพาไปดูถามก่อน
เวลาของเราตกเนี่ยเราอยากได้คืนไหม

ใช่ไหมคะเงินแสนตกเนี่ยยิ่งอยากได้คืนเลย

คุณยายอายุเจ็ดสิบเอ็ดปีค่ะที่นครนายก
ทำเงินหนึ่งแสนบาทถ้วนร่วงลงไปบนถนน
ปรากฏว่าผู้ชายมาจากไหนไม่ทราบขี่มอเตอร์ไซค์เห็นเงินแสนตกโอ้ยรีบคว้าเลยจ้าของตัว เองไหม ไม่ใช่หยิบแล้วไปไหนนี่นะ หยิบแล้ว
เข้าซอยเลี้ยวขวาเลี้ยวขวา ไปไม่ได้ ไปต่อไม่ได้เป็นซอยตันสุดท้ายต้องไปออกอีก
ทางหนึ่งนะคะรูปภัณฑ์สันธารเนี่ยอาจจะไม่ได้ชัดเจนเท่า
ไหร่นะคะแต่เชื่อว่าตำรวจที่นครนายกน่าจะแบบเก่งมี
ความสามารถในการที่จะติดตามจับกลุ่มตัวมาเพราะ คนที่เอา
คลิปนี้มาโพสต์เนี่ยก็คือหลานของคุณยายที่ทำเงินตก
นะคะ คืออยากจะให้ชาวเน็ตเนี่ยช่วยอีกแรงหนึ่งหรือใคร
ก็ตามที่พอเห็นแล้วรู้เบาะแสของคนร้ายเนี่ย ช่วยตามตัวหน่อย
มีเงินรางวัลนำจับด้วยนะคะนี่ค่ะคุณผู้ชมนะคะ
รูปภัณฑ์สันธารเราบอกไปแล้วนะคะแล้วก็คุณผู้ชมก็เห็นแล้วด้วยว่าเป็นยังไงนะคะ
คนที่เอามาโพสต์เนี่ยชื่อว่าคุณสุนันจันทเวียงอายุสามสิบเจ็ดปี
เป็นหลานของเจ้าของเงินบอกว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ย
มันเกิดขึ้นสักประมาณช่วงบ่ายสิบแปดตุลาคมที่ผ่านมา
ปักหมุดให้นะคะจุดเกิดเหตุก็คือภายในซอยเทศบาลแปด
ตำบลบ้านนาอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกค่ะ
คุณสุนันเล่าบอกว่าคุณป้าก็คือคุณป้าละออ
แต่ว่าคุณป้าอายุเจ็ดสิบเอ็ดแล้วนะ แต่เราเรียกยายก็ได้นะคะ
ท่านเนี่ยขายควายขายควายแม่พันธุ์กับลูกสองตัวให้กับลูกค้า
ในราคาสองแสนบาทแต่พอลูกค้านำไปเลี้ยงแล้วปรากฏว่าควายมันไม่เชื่อง
ลูกค้าตั้งใจจะนำควายมาคืนแล้วขอเงินคืนด้วย
ป้าละออหรือว่าคุณยายละออเนี่ยแกก็ไปเบิกเงินที่ธนาคาร
เพื่อที่จะเอาเงินสองแสนบาทมาคืนให้กับลูกค้าก็นัดกันนะคะ
แต่จังหวะที่ไปเบิกเงินมาเนี่ย
จังหวะที่เปิดประตูลงจากรถเนี่ยเงินสองปึกสองปึ้งใช่ไหมคะ
สองพับพับแรกหนึ่งแสนพับที่สองหนึ่งแสน
พับแรกเนี่ยมันหล่นอยู่ที่ที่พักเท้าอีกพับหนึ่งเนี่ย
มันไปหล่นอยู่บนพื้นถนนแล้วกลายเป็นว่าผู้ชายคนนี้เห็นไหม
สวมหมวกแก๊ปสีขาวลักษณะแบบนี้แล้วเสื้อคลุมอะข้างหลังเป็นอันนี้ตามสคริปต์บอกนะโล

แต่ว่าจริงก็ไม่เกี่ยวกันนะคะเอาล่ะคุณผู้ชมแต่ว่า
เธอก็รออยู่นะคะว่าใครจะแจ้งเบาะแสนะคะฟังเสียงหลานสาวหน่อยค่ะ ครับ
ที่เขาเก็บปุ๊บเนี่ยเขาเก็บใส่กระเป๋าเลยหรือยังไงพี่ ไม่น่าจะใส่กระเป๋านะครับเพราะว่ามันมีกล้องเข้าไปในซอยเนี่ยเขาเข้าไป เข้าไปแล้ว เหมือนจะเอาไป พอพอเลยเข้าไปแล้วมันเป็นซอยตันเนาะ เขาก็ย้อนออกมาคือตอนเข้าไปเขาถือเงินเข้าไปแต่ ตอนออกมาใช่ครับแต่ตอนออกมาคือไม่มีเงิน ครับ ถือ เงินเข้าไปเลยใช่ไหม
อยากจะฝากบอกคนที่เก็บไปไหมครับ อ๋อก็ให้เขาเอามาคืนเถอะ เพราะว่า คนที่จะเป็นเจ้าของเงินจริงๆอะมันมันมันไม่ใช่ผมแต่ทีนี้ เขาเขาก็กังวลใจเนาะว่าเงินก็เป็นแสน
คือคุณสุนันเนี่ยไปแจ้งความไว้แล้วนะคะที่โรงพักบ้านนา

ไปดูป้ายทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์ที่คนร้ายใช้ก่อเหตุเนี่ยปรากฏว่าเนี่ยค่ะ
มอเตอร์ไซคันนี้สวมป้ายทะเบียนปลอม

ใช่ก็เลยกลายเป็นงานยากของตำรวจนะคะ
แต่เชื่อว่าตำรวจสพบ้านนาท่านเก่งนะคะไม่นานน่าจะจับตัวได้ค่ะ ครับ